สองสนามเลือกตั้งหกหกกันหน่อยนะคะ ยิ่งเวลาของรัฐบาลเหลือน้อยเนี่ย
แต่ละพักก็ลงพื้นที่ทำคะแนนอย่างเต็มที่ ครับ
เปิดเวทีปราศัยบ้างล่ะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอกันแบบรึ่มเลยบ้างล่ะ
วันนี้ไปไล่เรียงดูกันหน่อยนะคะแต่ละพัก พักแรกเลยนะคะ
ไปดูครอบครัวเพื่อไทยกันหน่อยดีกว่าค่ะนางสาวแพทองทันชินวัฒน
หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะคะจับมือกับนายแพทย์ชุลนานศรีแก้ว
หัวหน้าพักแล้วก็แกนนำพัก เมื่อวานเนี่ยเขานำทีมปราศัยที่อุบลราชธานีใช่ไหมคะ
เห็นบอกว่าคนมาฟังได้เกือบ สามหมื่น คน วันนี้เปิดเวทีปราศัยที่อำนาจเจริญยโสธรแล้วก็ที่ร้อยเอ็ดค่ะ
พรรคเพื่อไทยร้อยเอ็ดคิดใหญ่ครับ คิดใหญ่เรื่องแรก
เรื่องสำคัญเพื่อจะคิดใหญ่ต่อเนื่องไป ร้อยเอ็ดเลือกตั้งครั้ง
สสแปดคน ยกจังหวัดได้ไหมครับพี่น้อง
เป็นบางช่วงบางตอนนะคะซึ่งหลังจากปราศัยเสร็จเนี่ย
คุณอุ้งอิ๊งก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะขึ้นหาเสียงที่ภาคเหนือ
ตอนนี้เธอท้องเจ็ดเดือนแล้วนะคะแต่เธอบอกว่าถ้าหมอยังให้เดินทางได้
ก็จะยังลงพื้นที่ตามปกติจนกว่าจะใกล้คลอด
ก็อาจจะมีใช้วีดีโอคอนเฟอร์เนสหาเสียงช่วยสอสอในพื้นที่บ้าง
พอถามว่าถ้าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภา ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้
ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิด หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยจะว่ายังไง
เธอบอกก็แฮปปี้เบิร์ตเดย์ค่ะ
ด้านในแพทย์ชลนั่นศรีแก้วหัวหน้าพักนะคะก็พูดถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกสองคน
ว่าก็อาจจะมาช่วยหาเสียงอยู่แล้วก็ได้
แม้จะเปิดรายชื่อแคนดิเดตช้าแต่เชื่อว่าไม่ส่งผลกับการหาเสียงเลือกตั้ง
เพราะว่าพักเนี่ยเน้นเรื่องนโยบายเป็นหลัก
ส่วนข่าวที่นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมไม่มาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ย
ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละบุคคลค่ะ
แต่มั่นใจว่าพักมีโอกาสในพื้นที่ชนบุรีค่อนข้างมาก
ครับผม ในขณะที่ทางด้านของพรรคก้าวไกลนะฮะ
ก็เปิดเวทีปราศัยที่สระแก้วครับโอ้โหมีคนมารอฟังเยอะเลยครับ อืม
นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคนะครับ
เน้นว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาที่ดินที่ตกอยู่ในมือของในทุน

โดยเฉพาะกองทัพบกมีที่ดินเกือบ ห้า ล้านไร่
ต้องเอามากระจายให้ประชาชนทำกินด้วยการออกเป็นโฉนด
แล้วก็มั่นใจว่าบ้านใหม่ บ้านใหม่กว่าอย่างก้าวไกล
จะชนะบ้านใหญ่ในภาคตะวันออกได้ครับ

ได้ยินมานานแล้วว่าที่นี่บารมี

เจ้าพ่ออยู่ แต่ได้
ถิ่นไกลๆมาจากกรุงเทพมหานครครับพี่น้องเขา
การผูกพาทางการเงินของสาแก้วหายไปแล้ว
ด้านคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ครับหัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทย
ลงพื้นที่เขตดอนเมืองพร้อมปราศัยประกาศนโยบายแก้หนี้เติมทุน
ด้วยกองทุนสร้างไทย สามแสนล้านบาทครับ
ช่วยประชาชนพลิกฟื้นธุรกิจที่สำคัญประเทศจะเดินหน้าต่อได้
ก็ต้องแก้ปัญหาหนี้ทั้งหมดซะก่อน และต้องเร่งสร้างรายได้ใหม่ให้คนไทยครับ
ส่วนวันเดียวกันนะคะประชาธิปัตย์ค่ะนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรค
เปิดศูนย์อำนวยการเลือกตั้งเขตบางซื่อแล้วก็เปิดตัวสามผู้สมัครสามเขต
ก็คือบางซื่อสายไหมแล้วก็บึงกลุ่ม ซึ่งทุกคนเป็นกัปตันเครื่องบินหมดเลย
ถือว่าเป็นผู้ที่มีศักยภาพในการเป็นตัวแทนพี่น้องชาวกรุงเทพที่เป็นคนรุ่นใหม่เขาว่าแบบนี้เห็นไหม
มาเต็มยดเลยนะคะใส่เครื่องแบบมาเลย
ส่วนที่พรรคชาติไทยพัฒนาค่ะ นายวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคพร้อมแกนนำ
ร่วมกันบวงสวงสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงยุทธหัตถี
ก่อนเดินพบปะประชาชนกว่า สองพัน คนที่มาร่วมฟังปราศัยที่ลานพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ชูแจกพันธุ์ข้าวพ่วงจ่ายต้นทุนการปลูก หนึ่งพัน บาทต่อไร่ด้วย
โดยเขาบอกเขามั่นใจชนะทั้งห้าเขตแน่นอน แล้วก็พร้อมที่จะหนุนนายวราวุธเป็นนายกด้วย
ส่วนความเคลื่อนไหวพรรคการเมืองอื่นนะครับพรรคเสรีรวมไทยจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งที่โรงแรมริเวอร์ไซด์ครับ
เลือกกรรมการบริหารชุดใหม่และเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสเขตทุกภาคพร้อมแถลง สิบสี่ นโยบาย
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับท่านนี้ฮะหัวหน้าพรรคบอกว่าสามารถทำงานร่วมกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้
ไม่มีทางร่วมงานกันแน่ และจะเอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งบอกแบบนี้ฮะ
คุณประวิตรเกษียณตั้งหลายปีแล้วไม่มีปัญญาที่จะมายึดอำนาจหรอก
คุณนรพงศ์ก็หลายปีแล้ว คุณนรพงศ์ก่อนคุณประยุทธ์สัก สามหรือสี่รุ่นนะนะ
ไม่มีปัญญาที่มารัฐประหารต้องคนที่อยู่ในอำนาจเท่านั้น
คนที่คุมกำลังคนที่มีอาวุธเท่านั้น
เพราะฉะนั้นการรัฐประหารคราวที่แล้วเนี่ยถ้าคุณประยุทธ์ไม่ทำ
คุณประวิทย์กับคุณอรพงศ์ก็ทำไม่ได้ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นคุณประยุทธ์เป็นตัวหลัก นะเป็นตัวเผด็จการที่แท้จริง
ที่ยึดอำนาจแล้วก็ไปชวนพี่เขามาช่วย
สองคนนั้นก็ถือว่าเอามาช่วยน้องอะไรอย่างนี้นะฮะ
เพราะฉะนั้นผมจะต่อต้านไอ้ตัวหลักๆเนี่ยแหละคุณประยุทธ์เนี่ยไม่ต้องพูดกันหรอก

อ้าวไหนๆก็พูดถึงคุณประยุทธ์แล้วนะคะ
ไปดูความเคลื่อนไหวพลเอกประยุทธ์จันโอชากันหน่อยค่ะ
เดินทางไปเป็นประธานพิธีต้อนรับชุดค้นหาและกู้ภัยในเมืองแห่งชาติ

หลังปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือและค้นหาผู้ประสบภัยที่สาธารณรัฐตุรเคีย
โดยทีมกู้ภัยทั้งสี่สิบสองชีวิตนะคะ
เครื่องแบบเต็มยศตั้งแถวรายงานผลการปฏิบัติภารกิจ
จากนั้นพลเอกประยุทธ์ได้มีการมอบของที่ระลึกแก่ทีมแล้วก็สุนัขกู้ภัยทั้งสองตัว

จังหวะมอบของที่ระลึกให้กับสุนัขกู้ภัยเนี่ยค่ะ
แม่กลายเป็นมีมไปทั่วโซเชียลเลย

อ้าว มีพลเอกประยุทธ์แล้ว
มีจังหวะตอนให้ของรางวัลน้องหมาไหม?

สีเสื้อคือดูดิคุณวัยรุ่นไหมล่ะ

เฉดส้ม เหลื่อมม่วง เชิ้ตม่วงปกตรงนั้น วัยรุ่นฮะ เออ แหม่ อยากรู้เลยว่าสไตลิสต์เป็นใคร อ้าว ควงหลานสาวนะ

ที่ถนนดินสอตรงข้ามสาราว่าการกรุงเทพมหานคร

เป็นการไปโดยส่วนตัวนะคะ

นี่ดิฉันไล่เมนูให้ฟัง
มีผัดกระเฉด ข้าวผัดกุ้ง กะเพราหมู

ต้มยำไข่เจียวหมูเด้งน้ำข้น
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ทานกี่คน

หลังจากนั้นเนี่ยระหว่างทานอาหารชาวบ้านก็มาขอถ่ายรูปให้กำลังใจกันเยอะนะคะ
ทานอาหารเสร็จ บิ๊กป้อมก็พาหลานเดินไปกินของหวานต่อที่ร้านมนนมสด
ก็ยืนต่อแถวสั่งเหมือนลูกค้าคนอื่นนะ
ก็กินนม กินขนมปังปิ้ง นั่งพูดคุยถ่ายรูปกับประชาชนที่มาที่ร้านอย่างเป็นกันเองนี่
จะบอกให้ว่าหาที่นั่งยากมากนะคุณมนต์นมสด

ที่นั่งก็หายากที่จอดรถแถวนั้นก็หายาก

ร้านข้างที่เป็นร้านขนมปังก็จะมีร้านลูกชิ้นทอดมีร้านปลาหมึกด้วย
เผื่อใครอยากไปตามรอยนะคะ เมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลย
มาช่วงเวลานี้หิวเหมือนกันนะเนี่ยน้ำย่อยทำงานอีกแล้วนะ